แต่ที่สระบุรีเออคุณผู้ชมจำได้ไหมเดือนเมษายนเนี่ยมีคุณคุณตาท่านหนึ่ง
ช่วยหลานไว้สองคนที่โดนฟ้าผ่า หลานเนี่ยรอดชีวิตแต่ปรากฏน่าเศร้าครับคุณผู้ชมฮะ อ๋อจำได้
เมื่อวานนี้คุณตาประภาษณ์ท่านนี้ โดนฟ้าผ่าซะเองแล้วท่านเสียชีวิตครับ
อะไรเหรอครอบครัวนี้
ทำไมฟ้าลงฟ้าผ่าบ่อยจังเลยอะ เนี่ยแล้วเกิดการทุ่งนาเลยคุณผู้ชม
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองยาวอำเภอเมืองสระบุรี ชาวบ้านยืนดูกันเพียบครับ
ศพของคุณตาประพาสปิ่นทองอายุเจ็ดสิบสองปีนอนอยู่ใต้ต้นสะดาวเลย
ข้างศพคุณตาเนี่ยมีหมวกตกอยู่หนึ่งใบด้วยครับ
สภาพศพของคุณตาก็คือเส้นผมตาเนี่ยไหม้เลยต้นคอขวาก็เป็นรอยไหม้เหมือนกัน
เสื้อผ้าก็มีรอยไหม้จนขาดเลยครับ ขณะที่ต้นสะเดาข้างๆกันเนี่ย
คุณผู้ชมฮะมันจะมีรอยเหมือนถูกฟ้าผ่าคาดว่าตาประพาสผู้เสียชีวิตเนี่ย
โดนฟ้าผ่านี่แหละฮะ ภรรยาของตาประภาสชื่อว่า
คุณทองใบปิ่นทองก็บอกว่าสามีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูนาข้าวตามปกติเลย
ห่างจากบ้านประมาณสามกิโล แล้วช่วงนั้นมันมีฝนตกลงมา
มีฟ้าผ่าโดยนี่ฮะ คุณยายทองใบครับ ภรรยาของตาประภาส
คุณยายทองใบเนี่ยเชื่อว่าตาประพาสแกอาจจะเข้าไปหลบฝนใต้ต้นสะดาวนี่แหละ
ก็เลยโดนฟ้าผ่าเสียชีวิตครับ มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่มีที่นาใกล้ๆกัน
เป็นคนไปพบศพตาประพาสแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นครับตำรวจสภ.เมืองสระบุรีส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวช
เพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตของตาประพาสให้มันแน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
พูดถึงตาประพาสผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม ย้อนไปครับ ยี่สิบแปด เมษายน
ตาประภาสเคยเป็นข่าวดังนะ นี่แหละฮะภาพที่ คุณตาเนี่ยเขาเคยไปช่วย
หลานสาวกับหลานชายที่โดนฟ้าผ่าจนหมดสติ
จำได้เลยแล้วเอาเหล้าขาวพ่นอะ
ใช่ตาประภาสเอาเหล้าขาวพ่นใส่หลานฟื้น หลานฟื้นหายเป็นปกติครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้น่าเศร้าก็คือตาประพาส
โดนฟ้าผ่าเสียชีวิตซะเองครับกลางทุ่งนาขอแสดงความเสียใจด้วยฮะ